เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นนับสิบตีกัน
ในงานผ้าไหมปักทงชัยนครราชศรีมานะ

คนที่ถูกรุมสวมเสื้อสีเขียวค่ะ
ถ่ายไปก็ลุ้นไปตื่นเต้นตกใจ

แล้วก็กลัวชายเสื้อเขียวนี่เจ็บ

จริงค่ะณวินาทีนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงจริง

แล้วมันก็เป็นหลักฐานชั้นดีด้วยนะคะต้องขอบคุณด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะในเมืองผ้าไหมปักทงชัยของดีเมืองโคราชนะคะ
ห้าทุ่มครึ่งหลังจากจบคอนเสิร์ตปุ๊บ
เกิดเหตุการณ์รุมทำร้ายร่างกายแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกชนัดกวีขาวฉลาดผู้กำกับการสภ.ปักธงชัยให้ข้อมูลบอกว่า
คนที่ถูกทำร้ายทราบชื่อแล้วนะสวมเสื้อสีเขียวชื่อว่านายสุรศักดิ์แก้ววิเศษ
อายุยี่สิบห้าปีวันเกิดเหตุมาเที่ยวงานนี่แหละมากับเพื่อนอีกสามคน
ส่วนสาเหตุการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันได้รับรายงานจากสายสืบว่า
เพื่อนคนหนึ่งของในนัท ที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะมาเที่ยวงานด้วยกัน
ก็เล่าว่าในนัดชายเสื้อเขียวไปคุยกับผู้หญิงของฝั่งตรงกันข้าม
มีการจับมือถือแขนกันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่พอใจ
ได้เคลียร์ทำความเข้าใจกันไปแล้วแยกย้ายกันไปแล้วด้วยซ้ำ
เพื่อไปดูการแสดงคอนเสิร์ตหลังจากนักแสดงร้องจบงานเลิกเท่านั้นแหละ
ในนัทเสื้อเขียวเนี่ยเดินออกมาจากห้องน้ำเพื่อที่จะกลับที่พัก
ไม่รู้มาจากไหนค่ะคู่อริพุ่งมาเลยนะคะทั้งที่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
แต่ภาพนี้น่าจะเป็นลักษณะขอเคลียร์รอบสองแต่ทีนี้ไม่มีคำพูดแล้วค่ะ
มีแต่เสียงตุบตุบตับตับตับตับตุบตุบเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันแม่ของในนัทค่ะเห็นคลิปนี้แล้วเหมือนกันทำใจไม่ได้
สงสารลูกเนี่ยนะคะมีแผลเต็มไปหมดเลยฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ
เพื่อนชื่อแมนบอกว่าแม่ตอนนี้ผมจะพาผมช่วยนัดนะผมจะพา นัดมาโรงพยาบาลแล้วนะแม่
ให้แม่ไปรอรับอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วเพื่อนเขาก็บอก
เจ้าหน้าที่บอกว่านั้นล้มเองเขาไม่แบบไม่
ยุ่งเกี่ยวนะคะก็เลยบอกนั้นล้มเองก็เลยพ่อก็เลยรับ
ตัวกลับบ้าน ก็เลยมาจะจะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้แล้วนะคะ ไปเห็นคลิปก็ไม่
ทำใจไม่ได้ ตำรวจต้องขอบคุณผู้หญิงคนนี้ที่ถ่ายคลิปไว้นะคะ
เพราะว่าแต่ละคนค่ะก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเห็นหน้าชัดเจนนะคะ
บอกเดี๋ยวกำลังให้สายสืบเนี่ยไปติดตามตัวมาลงโทษทุกคนค่ะ